สายันเล็กสายันยิมเป็นฝ่ายชนะเทคนิเกิลน็อก

มอบให้กับสายันเล็กสายันยิมครับโอ้โห
เจอกันมาสามครั้ง ย้ำแค้นไปเลยทั้งสามครั้งนะครับสวยสดงดงามมากๆ
ส่วนคู่เอกของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยไทยรัฐวันนี้
มวยคู่นี้ต่างศึกต่างสายนะครับเป็นยอดมวยเงินแสนนะครับ
จากสายวันทรงชัยแล้วก็สายเพชรยินดีไม่เคยเจอกันมาก่อนมีเสน่ห์มากครับ
ขณะที่ซ้ายมือนะครับมาจากบุรีรัมย์เพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิต

นอกจากรอยยิ้มแล้วก็คอยดูบนเวทีนะ

เต็มที่เต็มถังแน่นอนนะครับผมเขาบอกว่า

แต่ขนมาเพียบเลยเป็นคันรถสิบล้อและอาวุธมวยไทย

น่ากลัวไหม ก็ไม่ไม่น่ากลัว
แล้วเรามีอะไรมาฝากเขาบ้างวันนี้ เราก็มีมาเต็มรถบัสเหมือนกันครับ
คนอาวุธมวยไทยมาเพียบเลยนะครับนี่มารถสิบล้อนี่มารถบัตร
เดี๋ยวดูครับว่าจะสาดกันกระจายขนาดไหนติดตามวิทยา
ฝ่ายแดงแข้งซ้ายพลังช้างถีบ เตะลอยต่อยตาม เขาคือ
ทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์ แลกเดือดกับฝ่ายน้ำเงิน จอมโหดซ้ายอันตราย เตะกวาดรวบควงหมัด
น็อกเขาคือเพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิต ครับ วันนี้ครับคู่เอกนำรายการของเรานะครับ
เป็นมวยต่างศึกต่างสายครับ ทักษิณเล็กเกียรติวัฒน์กับจากศึกวันทรงชัย พบกับเพชรพนม
มรัตนบัณฑิตนี่กลุ่มเพชรยินดีครับส่งเข้าประกวดครับ ครับ
โอ้โหนัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่ชัย
เป็นการเอามวยเงินแสนมาครับ เออ
คู่แรกวันนี้สาดแข้งกันโอ้โห นะคู่ที่สองเป็นไง ครับ โอ้โหดูเดือด
กันไฟแลบคู่ที่สามน็อกอีกเอ้าคู่นี้ว่าต่อเลยพี่ ครับผม
ฝ่ายแดงนะครับทักษิณเล็กเกียรติวัฒน์ชื่อทักษิณนาดีอายุยี่สิบปีครับ
เป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรี ชกมาแล้ว ร้อยสอง ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสาม ครั้ง แพ้ ยี่สิบเก้า ครั้งครับ
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนไข่หวานเล็กต่อหลักสองที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตหรือเกียรติหมู่เก้า
ชื่อพันแสงเอี่ยมสิริ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์
ชกมาแล้ว เก้าสิบ ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบ ครั้ง แพ้ สิบแปด ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมีที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ขอยืมคำพิปะมาใช้หน่อยนะครับนี่เป็นมวยเงินแสนจากรายการเงินล้าน
ว่าอย่างนั้นได้เลยนะครับ ค่าตัวเรือนแสนทั้งคู่ครับ
วันนี้มาออกตู้ให้ชมกันฟรีทั่วประเทศครับเป็นการคืนกำไรสู่สังคมเลยครับ
เพื่อเป็นการขอบคุณแฟนมวยทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามศึกยอดมวยไทยรัฐมาตลอด
เพราะว่าถ้าไม่มีท่านก็ไม่มีเราเหมือนกันครับ หวานออกสื่อหน่อย ครับ
ส่วนผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์รวมจิต
คู่นี้เป็นไงพี่ชัย มองอย่างเซียนหน่อยสิเป็นไงน่าสนใจเลยนะ
แต่ตอนนี้เบียดกันไปแล้วนะมันอยู่ที่หัวใจ ใจใครจะคมกว่าครับ อ้าวเดี๋ยวดูครับ นั่นน่ะสิ
ใครว่าทักษิณเล็กใจไม่ดีเดี๋ยวดูเพราะว่าอยู่กับใครอยู่กับ ครับ
ผู้กองหินครับ ร้อยเอกพิชิตเกสรมาลาครับนี่ทหารเสือราชินีเลยครับมาจากรอยี่สิบเอ็ดชลบุรีครับ เออ
ถ้ายอมแพ้ง่ายๆนี่โดนตีตายเลยนะ ครับ
มุมแดงครับก็มีผู้กองหินเลยครับ ร้อยเอกพิชิตเกษรมาลานะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับทักษิณเล็กครับ

ขณะที่น้ำเงินก็มีอาจารย์ปราโมทแห่งมรัตนบัณฑิตครับ
สีเสื้อผู้สนับสนุนนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยครับ
ที่ให้ความสำคัญกับลูกหลานมวยไทยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ได้มีที่เรียนที่ศึกษาต่อกันครับ
คู่ขี้สูสี อ่า ใครๆก็อยากดูครับ ชกเวทีใหญ่นี่ราชดำเนินนี่เก็บ

ใจปั้มให้ดูฟรีมีอะไรป่ะ
แดงนะครับทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์น้ำเงินเพชรพนมรุ้งมรั
คุณอธิวัฒน์คุณมวยในเครื่องของทักษิตเทศจิตดีนะคุณอธิวัฒน์คุณมวยในเครื่องของทักษิตเทศจิตดี
นี่ค่าตัวรวมกันนี่ออกทีวีนี่สองแสนนะ
ไม่ต่ำกว่าสองแสนบาทนะครับคือมวยคู่นี้

อ่านี่ต่อยในรายการค่าตัวเป็นแสนต่อยรายการเงินล้านตลอดอย่างที่บอกแล้วครับ

ซ้ายทั้งคู่ไอ้ซ้ายของทักษิณเล็กนี่ปากใครคุณรู้ไหม

เอาไอ้เจ้าพันพยักษ์มาหรือจะเป็นโยธินมาเอาไอ้ปืนกลไป
นี่แลกกันไปแลกกันมาเป็นสิ่งที่ดีกับคนมวยแหละ

จะได้ดูคู่ใหม่แปลกกันบ้าง

เมื่อวานนี้ทางด้านโปรโมเตอร์ทรงชัยก็มอบกุมารดอยไปต่อโยธิน
รังสิต วันนี้เพชรยินดีก็มอบเพชรพนมรุ้งมาเจอกับทักที่รังสิต

เนี่ยของดีกับมวยทีวี

แดงจากประจินบุรีน้ำเงินจากบุรีรำจังหวัดติดกันเลยแล้วครับ
ถ้าพูดถึงปลาจีนก็ต้องนึกถึงสุนทรวิลาวัน
เราพูดถึงนักการเมืองนะ นักการเมือง
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนารงรวมจิตนะครับ ให้คะแนนสามคน
ธนดลอยู่เบิกชุมพลอินตยศแล้วก็วรสักพักดีคำ
ผู้กล้องหินว่าไงแล้วเขาบอกว่าโอ้ยของเรามันต่อไปด้วยซ้ายเก่ง
เรานะ เป็นชายชาติทหารไปแล้ว ขึ้นมาตอนนี้บนล็อกนี่ถึงเงินเลยนะ ถึงเงินเลย ถึงดิ ยืนยืนแถวตรงกันหมดแล้วตอนนี้ชิงเหลี่ยมอะมวยเหลี่ยมอะ ชี้ไปชี้ไปทางน้ำเงินแต่ว่าห้าสี่รองไม่มี
คนกล้าต่อ นี่ แต่ว่าหน้าตู้นี่ก็โอ้โหเจ้ากีสระบุรีอย่างเงี้ยเจ้าเพชรอย่างเงี้ยเจ้าบะบ้านหมอเนี่ยบอยหนองแคพวกนี้ชี้น้ำเงินอย่างเดียวเลย หน้าตู้เขาเรียกว่าหน้าตู้ แต่ พวก นี้เขาเขาซื้อขายเขาซื้อขาย ซื้อขายเออ ชี้ แล้วเหรอ อืม ค่อยๆดูดีกว่า นะ เออ สจเล้งบอกผมไม่คงไม่
วัดเลย เออ อ้าวซ้ายไหนจะเนียนตานะครับ ซ้ายทั้งเอาละแข้งขวาเห็นไหมแข้งขวา ทักษิณเล็ก แล้วมวย แบบนี้ ถ้ามีตีนหน้ามาช่วยนี่ได้เปรียบเลยนะ ตี ตีนหน้านี่มันถึงเป้า ก่อนด้วยแม่มัน มัน จะว่า
มวยคู่นี้สองสายที่ยิ่งใหญ่นะสายฝ่ายแดงนี่สายเพชรวันทรงชัยนะ น้ำเงินนี่สายเพชรยินดี มาเจอกันที่ตรงนี้ไทยรัฐทีวี อืม อ๋อ
แข็งทั้งคู่ อ่า ดูครับปลายยก หมดยกที่หนึ่ง ครับภาพช้าของมวยคู่เอกเราครับผ่านมายกแรกนะครับ โอ้โหนี่ครับเพชรพนมเพชรพนมรุ้งเนี่ยเตะตัดล่างครับเสียหลักเลยครับ นี่ทางด้านทักษิณเล็ก ครับ ครับ
นี่หวดขวาเข้าลำตัว ทั้งคู่เป็นมวยฝีมือทั้งคู่ครับแต่ต้องดูเชิงกันเป็นของธรรมดาครับจะมาใส่กันเลยไม่ใช่ครับ อ่าแฟนมวยใจเย็น
ระเข้ฟาดหางครับ แล้วก็ขอบพระคุณปั๊มน้ำ

จำทุกสัปดาห์อยู่กับเรานานๆ

ทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์แดงน้ำเงิน เพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิต

ฝีมือทั้งคู่ ผิดเหลี่ยมนิด
นี่ไปเลยนะมวยแบบนี้แพ้น้อยเหมือนแพ้เยอะเลยนะ

ชกไปคิดไปนะว่าอาวุธจะออกยังไงแบบไหน

คอยยับทักษิณเล็ก

รุ่นใหญ่ที่ใส่อาวุธกันแล้วมันมันเร้าใจนะคุณผู้ชม
ความเก่านี่ไม่ต้องแทบจะแทบจะไม่ต้องมีพี่เลี้ยงแล้วนะ
ไปคิดเองแก้ปัญหาเองได้แล้ว นี่ไง ชกยาก กรรมการ นายณรงค์
อาวุธออกหน่อยขยันกันนิดนึง
ผิดนิดผิดหน่อยนี่ไปเลย

เพชรพนมรุ้ง ขวาคอยแย่ไปเรื่อย
ครับ ทักษิณเล็กหมัดขวาคอยแย่หมัดขวาคอยรบกวน
สายตาดูชิงเหลี่ยมหมัดหมัดซ้าย พยายามสวนเลยนะครับ เพชร
ลุงนี่พยายามเตะแล้วก็ต่อยนะครับโต้จังหวะสองอยู่
ยังดูยากพี่ป่า คือมวยอย่างนี้มันชกกันลำบาก ผิดเหลี่ยมนิดเดียวมันไม่ได้มันเกร็งนะ
ต่อยกันลำบาก หาช่องหาจุด
เข้ายากไง นะ ดูครับอ่าดูโยกไปโยกมาถีบทำลายจังหวะ
อยู่ที่ว่าใครจะหลวมใครจะหลง ใครจะหลุด อ่านั่นนั่นแหละครับ
ยึกยักยึกยัก ออกไม่ออกออกไม่ออก นานๆจะตีนซ้ายจังๆกันสักทีนะ
ช่องกันอยู่นะ ถ้าไม่ได้เหลี่ยมจริงเนี่ยมันเตะยาก
อืม เนี่ยขยับเนี่ย เปี้ยงครับเห็นไหมแข้งขวา
ต้องใช้ขวาเข้ามาช่วยแล้ว ซ้ายเป้าอยู่ไกลกว่า สาดคืนเหมือนกัน
ใครหลวมตัดล่าง มันมันชิงเหลี่ยมจริง ๆ ครับคุณผู้ชม
ใช้สมอง จังหวะเห็นไหมเห็นไหม
เรื่องของฝีมือมวยไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับ
นี่ทักษิณเล็ก

คู่ปราบแสงมณีนะซ้ายแสงมณีนี่ปราบมาแล้ว
ไม่กลัวมวยซ้าย

คนเปิดเกมนี่มันต้องเตะตีนหน้าต้องเตะตีนขวา

สองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง

คืนครับ ทั้งคู่เป็นมวย

ช่างภาพของไทยรัฐไลน์มาบอก
ตอนนี้มีฝรั่งชาวต่างชาติดูอยู่ที่เชียงใหม่

ทักษิณเล็กแดงเพชรพนมรุ้ง
จากศึกเพชรยินดีน้ำเงินส่งเข้าประกวดในวันนี้ครับ

ยกนี้ต้องเริ่มขยันนะครับ
นี่แหละครับแข้งขวาเริ่มสาดนะครับ

ทั้งคู่นะครับถ้าออกนี่ออกตีนหน้าก่อนคู่ต่อสู้บังแล้วโต้ตีนซ้ายเลยหนัก
จริงแล้วมันเป็นมวยที่ถนัดถนัดซ้ายทั้งคู่
เหมือนกันเลยทางมวยทรงมวยเหมือนกันเปรียบเลย

ตัดล่างโอ้โหหลบหลบ

ไม่ได้โดนนะหลบหลบล้มเสียหลัก
แข้งขวาอ้าวขยับแล้วครับ
เข้มข้นขึ้นแล้วตีนซ้ายกับซ้าย
เกี่ยวล่างตามด้วยตัดลำตัว
แล้วขึ้นบน เตะสองตีน ทำได้ดีนะ
ชิงกันแล้วลูกนี้เอาแข้งขวาแข้งขวาสวยงาม
ไม่ลงก็ลงหลุดจังหวะหลุดจังหวะ มามันชิงเหลี่ยม
จริงครับนี่แหละแต่ละคู่ออกมาเนี่ยมันต่อยแล้วมันเร้าใจ
เพชรพนมรุ้งซ้ายหล่นไม่ได้นะครับ ยอดฝีมือทั้งคู่
ซ้ายหล่นนี่ต้องระวังขวาขึ้นบนด้วย
เตะลูกนี้จับเลยนะจับแล้วเกี่ยวล่างเลยเสียหลักเลยนะไอ้เจ้าเพชรพนมรุ้ง
ยักยึกยัก นี่ครับขวาคอยแย่ขวาคอยแย่คอยยับ ติดบังสลับสลับ
แข้งซ้ายเจอหมัดซ้ายตรงผวาเหมือนกันนะครับเพชรพนมรุ้ง
มีหมัดรับต่อยด้วยมีซ้ายมาใช้ได้เลย
แม่ตั้งแต่เป็นทหารนี่สภาพร่างกายนี่ดูดีวันดีคืนเหมือนกันนะทักษิณเล็ก
ซ้อมดีแล้วครับ นี่แหละมวยใหญ่ๆ ที่ใส่กันน่ารัก
เกี่ยวละเกี่ยวหัวแข้งขวา

ชิงเหลี่ยมแข้งครับซ้ายมาซ้ายคืนไม่มีหลุดไม่มีโดนฟรีเลยนะครับ

ไปเสียจังหวะลูกนี้สองครั้งแล้ว
ทักษิณเล็กเตะซ้ายติดบังขยับ
นี่แหละบอกว่าต่อยกับมวยซ้ายต่อยได้ดี
มาถึงตรงนี้เอาไว้ยังไงเนี่ยออกหลอกหลอกและแข้งขวาอัด
ทักษิณเล็กแดงเพชรพนมรุ้งน้ำเงิน
โยกไปโยกมาลูกตัดล่างใช้การได้ดีแล้วนะจ๊ะ
ยกนี้เกี่ยวแล้วโอ้โหเต็มเต็มเลย
เอายังไงไม่มีอะไรไม่มีปัญหา
มีอะไรไม่มีอะไรจังหวะติดพันไปนิดนึง
ง้างแล้วก็พยายามจะจะง้างอยู่เหมือนกันครับ
ราคามันเบียดกันตลอดนะ โอ้ดูยาก
ชิงเหลี่ยมกันตลอดเลยคู่นี้
ยากที่ยากชกยากทั้งคู่นะว่าอย่างนั้นเถอะ
นี่ครับโต้ด้วยโต้ด้วยซ้ายสวยงามครับทักษิณเล็ก
ตีนใครไวกว่าแม่นกว่ารับไปเลยชัยชนะ

เพชรพนมรุ้งรอจังหวะถีบทำลายจังหวะ

เหลี่ยมทั้งคู่เหลี่ยมซ้ายเนี่ยเหลี่ยมเข้า

คุมจังหวะเพชรพนมรุ้งเปิดเกมนิดนึง
เบียดเลยครับชิงเหลี่ยมเข้าชิงเหลี่ยมออก

หมดยกที่สาม

โอ้โหลูกนี้เตะตัดล่างสวยเลยครับ
เพชรพนมรุ้ง หรือเพชรพนมรุ้งเตะล่างครับ
เสียหลักล้มไป นี่ภาพนี้ครับเตะตัดล่างโดนโอ้โห
ลูกนี้แบบว่าเหมือนลูกตามน้ำครับไม่ได้ ก้าวไม่ได้สืบขาเข้าไปเตะครับ เออ
ยืนเตะ แต่เป็นนักกีฬาต้องกีฬามวยครับต้องมีน้ำใจนักกีฬาครับ
ลูกไหนแบบว่าไม่ไม่สมควรทำก็ไม่น่าทำครับ แต่เมื่อกี้มาขอโทษขอโพยกันแล้ว
ก็โอเคนะพี่ชัยนะ ครับ อะถือว่ายังไม่ทันนะครับ แต่ก็ไม่ได้เจตนาลูกนี้
ไม่เป็นไรครับขอกินมากกว่านี้เอ้าตามต่อบนเวที เบียดเลยครับ
เป็นไงฝ่ายน้ำเงินนี่จากทีมของเสียเนาน้องโบ๊ทส่งเข้าประกวดมาตรงนี้
วันนี้มาดูทางด้านทีมเพชรยินดีบ้างครับ
เพชรพนมรุ้ง จะ สมหวังหรือผิด หวังนะครับมาถึงยกที่สี่ครับคุณผู้ชมมาถึงตรงนี้ เพชรพนมรุ้งนี่ ข้ามถิ่นมาเลยวันนี้

เจอเป๋เลยเป๋นะ มีเป๋มีมีสะดุ้งเล็กน้อยจังหวะพัง

ผิดพลาดทางเทคนิคไงโดนหมัดเมื่อสักครู่
ต้องเดินแล้วครับเพชรพนมรุ้ง
เตะซ้ายต่อยซ้ายทำได้ดีครับทักษิณเล็ก
เป็นมวยที่ชกยากคนหนึ่งเหมือนกันนะ ต้องเดินแล้วต้องเดินแล้วครับเพชรพนมรุ้งมานิ่งมารอไม่เฉยไม่ได้

เอาไปหักลบกบหนี้กับลูกที่ต่อยแล้วชุดลูกนั้นก้นเตี้ยได้เลยนะเนี่ย
แข้งซ้ายเริ่มเริ่มแรงขึ้นมาโอ้โหเจอเม็ดนี้เต็มเต็มเหมือนกันครับเพชรพนมรุ้ง

มันอยู่ที่ตรงว่าเวลาเสียดสีแล้วเนี่ยการยืนระยะตรงนั้นแหละครับสำคัญมาก
แข้งขวาสลับหมัดโอ้ตามด้วยแข้งซ้า

มีได้ลูกจุกจิกขึ้นมาอีกด้วยนะครับทักษิณเล็ก
หลุดเจอแม่เสียหาย

ยังยังรอจับทางอยู่รอจับทางอยู่
ทักษิณเล็กเจอแข้งซ้ายยุบหรือเปล่า
พยายามจะเกี่ยวเกี่ยวไม่ลง

พยายามจะเกี่ยว เจอซ้ายเต็มเต็ม
ไปโดนลูกจากโดนลูกดักเตะซ้ายวางแข้งไว้นี่
เพชรเมืองลุงหลวมไปนิดนึงเลยยกนี้
ปลายยกโดนซ้ายติดบัง
ขยับพยายามเล็งออกซ้ายครับน้ำเงิน
นี่ โดนแยบแล้วเสียจังหวะหลวมหรือ เปล่า
หลงทางหลงเธอหรือเปล่านะครับ
เพชรพนมรุ้งโดนแล้วหยุดยุบนะ

แต่ยังต้องพยายามต่อนะครับยอมไม่ได้

เพชรพนมรุ้งต้องเปิดเกม ออก ลีลาเลยตอนนี้ไปเสียจังหวะเข้า ติดใน
ทักษิณเล็ก ดูหลวมไปเลย เนี่ยมวยกินเหลี่ยมแบบเนี้ยพอผิดจังหวะนิดเดียวแล้ว

ตามาก เดินเปิดเกมครับเพชรพนมรุ้ง มาตีจากกันยกสี่นี่เองสามยกนี่ เดินหมัดแล้วตอนนี้เอาวงในตีไม่ได้ปลายยกปลายยก ปลายยกที่สี่ แม่ตั้งแต่ ไปเป็นทหารนี่แน่
ร่างกายนี่ดีวันดีคืนด้วยนะครับแดง ทักษิณและเกียรตินิวัฒน์ หมดยกที่สี่

ทักษิณนี่ทิ่มหมัดเข้าไปครับ เต็มหน้าเลยครับ ทักษิณจี้เข้าหาครับ เออ

ลูกนี้เตะกินเปล่า เตะกินเปล่า
เข้ากลางหลังเลยครับ ครับ แม่หันหลังให้เราเสียทรงนะพี่ชัยนะ
เป็นมวยจังหวะฝีมือทั้งคู่ตอนนี้ ฝ่ายแดงครับทักษิณเล็กนี่กินเหลี่ยมกินทรงเลยครับ ครับ อ่า
อาศัยจังหวะฝีมือครับ โอ้
นี่ว่ากันว่าเป็นที่สุดของมวยจังหวะชิงไหวชิงเหลี่ยมชิงพลิบเลยนะครับ
ขอบพระคุณเสียเนาขอบพระคุณเสียโบ๊ทเพชรยินดีด้วยนะครับ
ต้องรีบต้องไวต้องเปิดเกมครับเน้นที่หมัดนี่ต้องมาเน้นหมัดแล้วครับตอนนี้
เอาชัวร์ไว้ก่อนแล้วเนี่ย
ยายามล็อกแบบนี้ไม่ให้ต่อยหมัดแต่รู้อยู่แล้ว
เออวันนี้โดนแข้งไปโดนมายุบน้อยเจ้าเพชรพนมรุ้ง
ไปเสียทรงในยกที่สี่นะ
อันนี้ต้องยอมรับมันต่อยกับมวยซ้ายต่อยได้ดีนะ

แสงมณีเจอนี่หลบหน้าฟึบเลยนะทักษิณเล็ก
อย่าเอามาผมไม่สู้
สู้เหมือนกันแต่น้ำหนักทำมาได้ไหม

อย่าเอามันไปฆ่าเลยร้อยสามสิบนะฮะ
แต่ตอนนี้มองคู่ให้ไปอีกทีนึงเลยไปกล้องศักดิ์เลย

ต้องสั่งนี้กับซ้ายเหมือนกัน ซ้ายต่อยมวยซ้ายเก่ง
แต่มันเคยแพ้กล้องศักดิ์ เคยแพ้กล้องศักดิ์เคยแพ้ กล้องศักดิ์
ตีนซ้ายหนักใช้ได้ คู่นี้ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังมีลุ้นเพชรพนมรุ้ง หมัดกับศอก
อ่ายังต้องลุ้นต่อถ้าไปเจอเบาะเบาะจุดโฟกัสเรามีสิทธิ์
มีสิทธิ์นับน็อกได้เหมือนกันนะไอ้มวยใหญ่เห็นไหมเน้นหมัดเน้นหมัด
แต่เอาเซฟไว้ก่อนแล้วไงแดงทักษิณเล็ก
มาช่วงท้ายเกมนะครับคุณผู้ชม
ผลที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับมาวินพุ่มพันธ์ม่วงแพ้คะแนนเพชรพันล้านบิ๊กเอ็มยิม
ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชชนะคะแนนทายาทแพมบางไทรได้แชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ศึกยอดมวยไทยรัฐ
เชอรี่ดวงใจพ่อแพ้ทีเคโอสายันเล็กสายันยิมยกสอง
นี่ผู้นำรายการทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์แดง น้ำเงินเพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิต
โอ้ไม่เชื่อเกมจะออกมาแบบน่าจะกระจุยแบบนี้เลยนะ

มันกระจุยเลยพอยกสี่นี่ทุกอย่างสถานการณ์เงียบฉี่
ถ้าคิดกลับกันนะถ้าแดงเดินเข้าไปถ้าไปหลงแข้งน้ำเงินเกมก็ยอมแบบนี้เหมือนกันนะพี่ป่านะ
มันเหลี่ยมใครเหลี่ยมมันมันผิดจังหวะนิดเดียว

ทินนะเนี่ยตอนนี้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายทุกอย่างก็สารภาพแล้วก็ต้
ต้นก็ใส่สู้ก็ได้สนุกนะชิงเหลี่ยมชิงจังหวะกัน
นี่แดงทักษิณเล็กน้ำเงินเพชรพนมรุ้ง
พี่ปะเอกชุมพรบอกว่าคุณทรงชัยบอกว่า แดงเดี๋ยวต้องเจอสิงห์มณี อืม

อยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่น้ำหนักพิจารณาน้ำหนักกัน
เพราะมันที่ผ่านๆมาแสงมณีบอกถ้าเลือกได้ไม่อยากต่อยกับแดงเลยนะ นะ น้ำหนัก เออ แต่ตอนนี้ปัญหาน้ำหนัก พยายามหน่อยบีบหน่อยทำหน่อย บีบหน่อยทำหน่อย ก็นั่นแหละต้อง แต่ทักษิณเล็กใหญ่กว่าไง ใหญ่กว่า

ทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์ เพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิต
ผู้ชนะครับทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์ชนะคะแนน
เพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ

สวยงาม ก็มีสิทธิ์นะจะไปเจอเจ้าแสงมณีก็เป็นไปได้ เออ